เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีไหมคะที่นครพนมค่ะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขามาร้องเรียนมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมหน่อย อืม
บอกว่าตำรวจจราจรนายหนึ่งเนี่ยนะคะขี่รถไล่รถของลูกชายวัยสิบสี่ปีของเขาจนลูกชายเนี่ยเสียหลักพุ่งชนต้นไม้แล้วก็เสียชีวิตด้วย

ดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง เรียกรถดีกว่าเรียกรถเอา
น้องเป็นไรพี่ อะไรครับ น้องเป็นไร รถมันชนเลยเหรอผมมันจะหนีไง
คือต้องบอกว่ารถที่ขับมาเนี่ยเป็นรถของชาวบ้านนะคะ
ส่วนตำรวจคือคนที่ใส่หมวกกันน็อกยืนอยู่ตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ เรื่องราวก็คือตำรวจจราจรนายเนี่ยที่เราเห็นในคลิปนี้นะคะ
เขาขี่รถไล่ตามรถจักรยานยนต์ของเด็กชายดิฉันอ่านไม่ผิดนะ ครับ
เด็กชายธนาวุฒิอินทวงศ์อายุเพิ่งจะสิบสี่ปีค่ะคือน้องอะไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
แล้วตำรวจก็ขี่รถไล่มา สุดท้ายรถน้องเสียหลักพุ่งชนต้นไม้แล้วน้องก็เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งช่วงเกิดเหตุก็ชาวบ้านเขาก็เนี่ยถือมือถือถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนตัดจากถนนเลี่ยงเมืองนครพนมไปยังบ้านนาสมดีในตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองนครพนมค่ะ
หลังจากการเสียชีวิตนี้นะคะญาติก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
ประกอบพิธีชาปนกิจตามประเพณีไปแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งทางญาติยังไม่ได้มีการเข้าแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
เพราะว่ายังติดยังวุ่นเรื่องของงานศพกันอยู่ แต่มีการประสานไปยังตำรวจจราจรในดังกล่าวแล้วนะคะ
ว่าให้มาเจรจาเกี่ยวกับความรับผิดชอบ ก็ปรากฏว่าบ่ายเบี่ยงแล้วก็ไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบ
หรือแม้กระทั่งมาแสดงความเสียใจ ญาติก็นำหลักฐานออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมค่ะ
เมื่อวานนี้นายเฉลาอินทวงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนยานางตำบลนาทรายจังหวัดนครพนม
พร้อมกับภรรยาก็คือนางนิตยาแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยนะคะ เอาข้อมูลคลิปหลักฐานสำคัญนี้มาร้องเรียนผ่านสื่อ
บอกว่าอยากจะร้องเรียนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะเกรงว่าจะถูกปิดคดี
แล้วก็อยากให้คนที่ทำผิดรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
คือเรื่องของเรื่องครอบครัวเขามองว่าตำรวจเนี่ยปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุ อืม
ไล่ล่าเหมือนลูกชายเขาเป็นฆาตกรโหด ไล่ล่าเหมือนลูกชายเขาทำผิดร้ายแรงมาก ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นการจงใจที่จะทำร้ายลูกชายเขาจนเป็นเหตุให้ลูกชายเขาเนี่ย
ขี่รถเสียหลักพุ่งชน ต้นไม้ แล้ว ก็เสีย ชีวิต คือเด็กเขาก็ ตกใจไงเขาก็ต้องขับรถหนีนะ
ด้วยความตกใจอารามแบบเด็กนะฮะ คือตำรวจเขาก็มองว่าเอาแล้วหนีทำไม
แต่ทีนี้เราก็ต้องไปดูให้ตำรวจเขาได้สอบสวนกันด้วย
ว่าการไล่ตามนี้มันดุเดือดเลือดพลาดขนาดไหน
มันเกินกว่าเหตุอย่างไรแบบไหนบ้าง
แล้วมีการออกมาแสดงความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ